โกรธโมโหที่อดออกไปแตะขอบฟ้ากับพี่ตูน ยังไง

วัยรุ่นคู่นี้เขาไปนั่งดื่มกินกันที่สายไหมมาก่อน

แล้วขับรถกันมาค่ะมาสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ย่านสะพานใหม่
ข้างในเนี่ยมีคอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้แลม

พยายามจะขอเข้าไปนะกาดบอกว่าไม่ได้
ต้องซื้อบัตรก่อนแต่ทีนี้บัตรหมดค่ะ
โอ้ผิดหวังรู้สึกเสียเที่ยวเสียเวลาอกหัก
โกรธค่ะสิ่งที่เขาทำคือสิ่งนี้เดี๋ยวมาดูภาพกันหน่อยนะคะ
คือไปรื้อไปค้นรถตู้ของกู้ภัยที่เขาดัดแปลงเป็นรถพยาบาล
เอาไว้ช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บอะคุณ
ซึ่งจอดอยู่ด้านหน้าร้านอาหารแห่งนี้ที่มีคอนเสิร์ตพี่ตูนอยู่
ใช่ แล้วก็คาดว่าวัยรุ่นเนี่ย
ที่อกหักจากการเข้าไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูน
ก็เลยมาระบายอารมณ์ที่รถตู้ของกู้ภัยเขา
สุดท้ายอดไปแตะขอบฟ้ากับพี่ตูน
แตะขอบคุกแทนแล้วกันนะนะฮะ
ที่มีการดัดแปลงเป็นรถพยาบาลของอาสาสมัครมูลนิธิแห่งหนึ่ง
คือคุณผู้ชมเห็นนะคะว่าบริเวณรอบตัวรถเนี่ย
อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการช่วยเหลือคนเจ็บ
ปรากฏว่าคุณมันไม่ได้อยู่แบบดีดังเดิม
แล้วตอนนี้มีอุปกรณ์ที่พังเสียหายด้วยนะ
พังเสียหาย เกลือน เลย ใช่ค่ะขณะเดียวกันกาดของผับอะค่ะ อุปกรณ์ ทางการแพทย์มันหลายบาทด้วยนะ ครับ
ได้มีการควบคุมตัวนายนิวนายนิวคนนี้อายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
คนก่อเหตุเอาไว้ได้แล้วนำตัวนายนิวเนี่ย
ส่งมอบให้กับตำรวจเพื่อสงบสติอารมณ์ที่สนบางเขนนะคะ
อดไปแตะขอบฟ้าคลั่งแบบนี้แหละค่ะ

ใช่นะคะจากการสอบถามเพื่อนของนายนิวเพื่อนของคนก่อเหตุ
ให้การบอกว่าคือก่อนหน้านี้คู่หูดูโอคู่นี้นะ ครับ
เข้าไปนั่งดื่มกินสุรากันที่ย่านสายไหม
จากนั้นก็เลยขับรถเก๋งมาที่ย่านสะพานใหม่
แต่พอมาถึงปุ๊บไม่สามารถเข้าไปดูคอนเสิร์ตได้
เนื่องจากบัตรเต็มแหมคุณพี่ตูนเขาฮอตฮิตขนาดนั้น ครับ

ใช่นะฮะแล้วก็ร้านอาหารร้านนี้คือร้านใหญ่คุณปอกุ้งเผาสายไหมจำได้ไหม
ที่เป็นคดีเรื่องของเจ้าหน้าที่รอปภทำร้ายลูกค้าเนี่ย
ตอนนี้เขาเปิดแล้วแล้วทีนี้มีคอนเสิร์ต
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็ผ่านมาพอดี
อดดูคอนเสิร์ตก็เลยมาก่อเหตุหน้าร้านเขานะฮะ
บอกว่าบัตรเต็มบัตรเต็มทำไงเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้สองคนนี้เขาทำไงโมโหค่ะแหมรู้สึกเสียเที่ยวเสียเวลาอกหักค่ะ
อกหักเสียเวลาที่อุตส่าห์เดินทางมานะคะ
คนที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะเพื่อนของคนก่อเหตุเนี่ยก็เลยอะไม่ให้เข้าก็ไปนอนที่รถก็ได้
หลับที่รถแต่พอตื่นมาอีกทีเอ้า
พบว่าเพื่อนเนี่ยก็คือนายนิวเนี่ยถูกจับไปซะแล้วนะคะ
เพื่อนคนก่อเหตุไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ
เขาคงเมาด้วยแหละเขาก็เลยไปหลับที่รถ
ทีนี้คนที่เขาเป็นเจ้าของรถพยาบาลอาสาสมัครกู้ภัยคันที่เสียหายเนี่ย
ก็คือคุณเอกรัฐบุญจันทร์เนี่ยนะคะท่านนี้ค่ะ
กาดของสถานบันเทิงเนี่ยไปตามมาบอกว่าคุณไปดูรถหน่อยซิ
ว่ารถตู้ของคุณเนี่ยรถพยาบาลของคุณมันถูกลื้อค้น
เขาก็เลยออกมาดูโอ้โหจริงด้วย
พบว่าสิ่งของต่างถูกคว่างปลาออกมาจากรถ
ได้รับความเสียหายมีอะไรบ้างล่ะ
เครื่องปั๊มหัวใจเครื่องดูดเสมหะนะคะ
อุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับช่วยคนเจ็บเนี่ย
มูลค่าความเสียหายคุณเอกรัฐบอกว่าประมาณ เจ็ดหมื่น บาท
แล้วจะบอกว่าเขาเข้าไปในสถานบันเทิงไปดูพี่ตูนได้แป๊บเดียวนั้นน่ะนะ
ทุ่มผ่านไปหนึ่งชั่วโมงมาเจอดีแล้วนะคะ

กำลังสนุกสนานในคอนเสิร์ตอยู่นะแตะขอบฟ้ากันอยู่
ตูนพาไปแตะขอบฟ้าอยู่เลยนะคะสุดท้าย
ถูกเรียกออกมาดูรถตัวเองที่เสียหายนะฮะ
เลยค่ะคราวนี้นะคะทีนี้คาดว่าคนก่อเหตุเนี่ยเข้าไปภายในรถ
จากประตูด้านหลังเนื่องจากว่าประตูรถตู้คันนี้
ประตูด้านหลังเสียไม่สามารถปิดได้มา
คือไม่สามารถล็อกได้มาสองวันแล้วนะคะ
เอกรัฐบอกว่าแหมกำลังจะเอาไปซ่อมพอดีพอดีเลยใช่

เบื้องต้นตำรวจคาดว่านายนิวเนี่ยโกรธที่ไม่ได้ดูพี่ตูนบอดี้แลมนะคะ
เป็นไอดอลนักร้องที่เขาชอบด้วย
ก็เลยระบายอารมณ์โกรธด้วยการเข้าไปเอาของในรถพยาบาลมาปาเล่น
อีกอย่างนั้นนายนิวคงเมาติดพันอยู่
นี่ไงนี่ไงเมาประเด็นคือเมานั่นแหละนะคะ
ตำรวจบอกว่ารอให้สั่งเมาก่อนแล้วต้องมีการสอบปากคำตั้งข้อกล่าวหากันต่อไป
แล้วคุณคิดดูนะว่าคุณนิวคุณเป็นคนก่อเหตุ

วิ่งเพื่อระดมเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
แล้วคุณไปทำลายอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ไว้ช่วยชีวิตคน

ป่านนี้คงโดนคดีแล้วนะฮะ